ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานนี้ที่เราบอกไปว่า
ตำรวจสามารถจับคนร้ายได้แล้วนะคะคนร้ายที่เป็นพี่ชายก่อเหตุ
ยิงน้องชายแล้วตัดหัวน้องเอาไปทิ้งน้ำเนี่ยค่ะจับตัวได้แล้ว
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เจ้าตัวก็ย้ำว่าที่ก่อเหตุไปเพราะว่าแค้นสะสมที่ทะเลาะกับน้องชายอยู่บ่อย
เป็นความเครียดความแค้นสะสมนำมาซึ่งการก่อเหตุอันโหดเยี่ยมนี้นะคะ
ตำรวจภูทรบ้านไร่ค่ะคุมตัวพี่ชายที่ก่อเหตุก็ชื่อว่านาย
อนุชากระแหน่นะคะเนี่ยค่ะพี่ชายที่ฆ่าน้องชายเนี่ยนะคะ
นายอนุชาเป็นผู้ต้องหาฆ่าตัดคอนายอนุวัฒน์กระแหน่น้องชายเสียชีวิต
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุตอนที่นำตัวออกจากโรงพักเนี่ยค่ะ
นายอนุชาผู้ต้องหาหน้านิ่งเลยนะคะแล้วก็บอกว่านอนหลับสบายดีไม่ได้เครียดอะไร
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพของตำรวจในวันนี้ ไม่ได้เรียงตามลำดับเหตุการณ์ค่ะ
ตำรวจไล่เรียงแบบนี้นะคะจุดแรกที่ตำรวจนำตัวไปทำแผน
คือจุดที่นายอนุชาผู้ต้องหานำอาวุธปืนมีดปลายแหลมไปซ่อนไว้ค่ะ
อยู่ที่ไหล่เขาลึกลงไปประมาณห้าร้อยเมตรจากกระท่อมที่ใช้กบดานนะคะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลค่ะจุดนี้นะคะครับ
ส่วนจุดที่สองเป็นจุดที่พบศพนายอนุวัฒน์น้องชายนะคะ
จุดนี้เนี่ยนายอนุชาผู้ต้องหาบอกว่า หลังจากนายอนุวัฒน์ล้มลงกับพื้นหญ้า
เขาก็เดินมาดู เห็นว่าเสียชีวิตแล้วก็เลยเอามีดเป็นมีดปลายแหลมฟันไปที่คอสองครั้ง
จนคอขาดเลยนะคะเอามือหยิบหยิบหัวน้องอะแล้วก็โยนไปในบ่อครับ
ตอนนั้นนายอนุชาผู้ต้องหาบอกว่าก็มันแค้นความแค้นมันฝังใจ
ก็เลยลงมือแบบนี้โดยไม่ได้คิดอะไรเลย เขาบอกว่าลงมือเพราะความแค้นแล้วไม่ได้คิดอะไรเลยนะวินาทีนั้น
ส่วนจุดที่สามค่ะกระท่อมในไร่ของนายอนุชาเองนะคะ
เขาบอกว่าตอนที่นั่งพักอยู่นายอนุวัฒน์น้องชายเนี่ยเดินมาหา
ตะโกนท้าทายว่าให้ยิงให้ตายสิท้าให้ยิงค่ะเขาอ้างแบบนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็โกรธอยู่แล้วเรื่องที่ทะเลาะกันอยู่บ่อย
ท้าว่าให้ยิงก็เลยหยิบปืนมาจริงหยิบปืนอยู่หัวนอนเล็งไปแล้วยิงไปนัดหนึ่งค่ะ
จากนั้นก็ไปหยิบมีดปลายแหลมที่เอาไว้ทำครัวพกไปด้วยเพราะไม่มั่นใจว่าที่ยิงไปเนี่ย
นายอนุวัฒน์ที่เป็นน้องชายอะตายหรือเปล่าพกมีดไปอีกนะคะคือเอามีดยิงเสร็จเอามีดเดินไปดูที่ศพ
ดูว่าตายหรือยัง นี่พอไปถึงเห็นว่าตายแล้วก็เลยเอามีดตัดหัวเลย
ส่วนจุดที่สี่ค่ะเส้นทางที่ใช้หลบหนีนายอนุชาผู้ต้องหาบอกว่าหลังก่อเหตุไม่ได้ตั้งใจจะหนี
อ้างว่าเดินไปเรื่อยๆยืนยันว่าไม่ได้มีใครช่วยหนีนะคะไม่ได้มีใครช่วยให้ที่ซ่อนหรือว่าพาหลบหนี
ญาติไปเจอเขาในป่า เพราะว่าน่าจะเป็นห่วงก็เลยออกตามหา
นายอนุชาอ้างว่าเมื่อวานที่ถูกจับได้ เพราะมอบตัวเองเบื่อจะหนีแล้ว หนีเนี่ยมันเหนื่อยเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
ส่วนจุดที่ห้าเป็นจุดสุดท้ายค่ะคือที่บ้านของนางมะขินกระแหน่
แม่ของนายอนุชาผู้ต้องหาและนายอนุวัฒน์ผู้เสียชีวิต
คือแม้เขาจะยอมรับว่าเรื่องที่ดินมันเป็นส่วนหนึ่งนะคะของสาเหตุที่ทำให้ก่อเหตุนี้
แต่เขาบอกว่าสาเหตุสำคัญก็คือเขาถูกน้องชายทำร้ายร่างกายบ่อย
แล้วแม่ชอบเข้าข้างน้องก็เลยฝังใจมาตลอด
วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม นายอนุชาผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
ถูกนายอนุวัฒน์น้องชายถีบตกลงมาจากบ้านสูงประมาณสองเมตร
ทำให้ร่างกายด้านซ้ายของเขาทั้งขาทั้งแขนทั้งไหล่ได้รับบาดเจ็บ
ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพแม่ไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะ
แม่อยู่ในบ้านนะคะขออภัยแต่แม่ไม่ออกมาดูเลยค่ะ
แม่อยู่ในบ้านแบบนั้นสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สรุปแบบนี้นะคะช่วงเย็นยี่สิบแปดสิงหาคม
นายอนุชานั่งพักอยู่ในกระท่อมกระท่อมนี้อยู่ในไร่
นายอนุวัฒน์เดินมาตะโกนท้าทายว่าให้ยิงให้ตาย
พูดในลักษณะที่ว่าแน่จริงก็ยิงให้ตายเลย ซึ่งนายอนุชาบอกว่าเขาโกรธจากเรื่องที่ทะเลาะกันอยู่แล้ว
ก็ไปหยิบปืนที่อยู่ตรงหัวนอนขึ้นมาเล็งยิงไปหนึ่งนัดเข้าที่ด้านหลัง
จากนั้นเนี่ยก็เดินไปหยิบมีดปลายแหลมที่เอาไว้ทำครัวพกไปด้วย
เพราะไม่มั่นใจว่าที่ยิงไปเนี่ยน้องชายตายหรือเปล่า
พอไปถึงเห็นว่าน้องชายตายแล้วก็เลยเอามีดฟันไปที่คอสองรอบ
จนขาดนะคะแล้วก็เอามือหยิบหัวน้องเนี่ย
โยนทิ้งบ่อน้ำแล้วหนีเข้าป่าเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
สรุปเหตุการณ์เป็นลักษณะแบบนี้ตามคำให้การของนายอนุชาผู้ต้องหานะคะ
ตอนทำแผนนายอนุชาบอกว่า ตัวเขาเองกับนายอนุวัฒน์น้องชาย
ได้รับส่วนแบ่งที่ดินคนละส่วน ตัวนายอนุชาผู้ต้องหาได้ไปแปดไร่
ตัวนายอนุวัฒน์น้องชายที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ไปเจ็ดไร่
แต่เขาอ้างว่านายอนุวัฒน์อยากได้ที่ดินในส่วนของเขา
เพื่อเอาไปทำไร่แล้วก็เลี้ยงปลาก็เลยทะเลาะกันมาตลอดค่ะ
แต่มันเป็นที่ของน้องเหรอ อันนี้กระท่อมที่เป็นที่ของเราด้วยนะ ที่ของผม ใช่ครับ คืออย่างเราทะเลาะเรื่องที่นั่นคือยังไงครับพี่ มันอยากจะทำมันอยากจะ ได้ของผมนะมั้งมันอยากจะเลี้ยงปลาปลาดุกเนี่ย ผมมาให้ผมก็ให้มัน ให้แต่มันก็ อะไรของมันนั่งหนาครับ อืม สรุปคือน้องอยากได้ที่เรา เราเคยคุยกันไหม อืม

ไม่หมายถึงว่าเราเคยทำความเข้าใจกันอะไรอย่างนี้ป่ะ

ทีแรกผมกะจะไปเที่ยวไกลแล้ว
ใครใครถือย่ามผมเนี่ย แต่มันไปไม่ได้ นี่เดี๋ยวไปถาม
ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นางไพรินและนางการดาพี่สาวก็มากอดนะคะ
นี่ค่ะครับแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงน้องชาย
นางกันดาพี่สาวเป็นพี่สาวคนที่สองนะคะคนนี้
ก็บอกว่าให้นายอนุชาอดทนนะ
ก็เป็นห่วงนะคะใจหนึ่งก็ด้วยความเป็นน้องอะ

ส่วนเรื่องไร่เรื่องแม่
พี่สาวบอกว่าก็จะดูแลให้อย่างดีไม่ต้องกังวล
พันตำรวจเอกสุรศักดิ์สิงห์ไกรผู้กำกับการสภบ้านไร่
แถลงผลการจับกลุ่มนายอนุชาก็บอกว่าหลังทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็จะต้องคุมตัว
ไปฝักขังต่อสารจังหวัดอุทัยธานีแจ้งสองข้อหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและพาปืนไปในหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ในชั้นการจับกลุ่มเนี่ยนะคะผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
อ้างว่าสาเหตุมาจากความขัดแย้งส่วนตัวถูกทำร้ายร่างกายมาตลอด
ส่วนเรื่องที่ดินก็มีส่วนแต่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น
สาเหตุหลักก็คือความแค้นสะสมที่ถูกน้องชายทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยครับนี่ค่ะในอ้วนกำนันตำบลแก่นมะกรูด
ซึ่งเป็นญาติของนายอนุชาผู้ต้องหาก็นำขนมนำน้ำไปเยี่ยมนะคะ
ในตอนเช้าก่อนทำแผนนะคะก็บอกว่าได้คุยกันกับนายอนุชานาย
นุชาก็ไม่ได้เครียดอะไรกินได้นอนหลับยังมีกำลังใจดี
ก็พูดในลักษณะที่ว่าก็ต้องยอมรับกรรมยอมรับความผิดที่ก่อเอาไว้